ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูความฮือฮาที่เกิดขึ้นในจังหวัดระ

ใช่เห็นคุณเล่นบ่อยอยากทำบ้าง

ที่นี่เขาฮือฮามากเพราะว่าจู่ก็มีรถคลาสสิกมาจอดเรียงกันเต็มไปหมดเลย
แต่ว่าไม่ได้พาไปดูในพิพิธภัณฑ์นะคุณผู้ชม
แต่ว่าอยู่ที่ไหนยังไงตามไปดูกันค่ะ
ไปดูนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศการรวมตัวกันของกลุ่มนักอนุรักษ์
ที่สะสมรถอเมริกันคานะคะ
นำรถโบราณทั้งรถยนต์แบบนี้นะรวมไปถึงมอเตอร์ไซค์
บิ๊กไบท์ฮาเล่เดวิดสันก็มานะคะ
แต่ว่าเขามารวมตัวกันและมาร่วมงานก็คือเป็นงานศพค่ะ
เป็นงานศพของนายมาโนธหมื่นแสน
ซึ่งเป็นอดีตนักออกแบบตกแต่งภายใน
ที่บริเวณหน้าเมนวัดบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
ก็เลยสร้างความฮือฮาให้กับคนที่มาร่วมงานกันมากมายแบบนี้นะ
สอบถามไปยังพี่ชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็คือร้อยตำรวจโทคำนึงดีกล่อม
เป็นข้าราชการเกษียณอายุราชการนะ
เขาก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าน้องชายเขาเนี่ยนะ
เป็นคนที่ชื่นชอบการสะสมรถอเมริกันคลาสสิกแบบนี้มาก
ก็เลยคิดว่าอยากจะรวมกันนำรถโบราณของกลุ่มรถยนต์
แล้วก็มอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าเมน
เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับน้องชายเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็ช่วยส่งวิญญาณสู่สวงสวรรค์ไปสู่พบภูมิที่ดีด้วย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮามากในจังหวัดระยองนะคะ
เพราะว่านำรถโบราณที่เป็นกลุ่มรถคลาสสิกมารวมตัวกันที่วัดแห่งนี้
คือจริงแล้วเราต้องบอกว่าแต่ละคนมีความชื่นชอบที่แตกต่างกันออกไป
อย่างผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาชื่นชอบรถอเมริกันค่ะ
ใช่ไหมชอบสะสมรถคลาสสิกแบบนี้
แล้วเขาก็คงจะมีกลุ่มที่รวมตัวกันที่เป็นนักสะสมเหมือนกัน
เพื่อนในกลุ่มเนี่ยก็เลยนำรถทั้งหมดเนี่ยมาไว้ในงานศพเพื่อเป็นการแบบไว้อาลัย
แล้วก็ต้องบอกว่าผู้ตายเขาชื่นชอบด้วย
ที่ฮือฮาเนี่ยก็เพราะว่ารถเหล่านี้

แต่ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลเฉพาะตัวนะคะ
ก็นำมาให้ดูกันว่าโหฮือฮากันหมดเลย
พอเอารถมาไว้ที่วัดนึกว่ามาดูพิพิธภัณฑ์รถเก่าอะ
แต่สุดยอดเลยรถคลาสสิกนี้มันสวยแล้วมันก็คลาสสิกมาก

ของบางอย่างยิ่งเก่ายิ่งมีคุณค่าเหมือนดิฉัน